มีคนใช้เฟซบุ๊กนะคะที่ชื่อว่าคนหาข่าวจิตอาสา
ได้โพสต์รูปคุณลุงคนนึงค่ะคุณลุงป่วย
คือถูกทำร้ายร่างกายคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ
เหมือนศีรษะคือจะบุบไปข้างหนึ่ง
แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบลำบากเลยค่ะ

ก็เลยไปตรวจสอบว่าคุณลุงคนนี้อยู่ที่ไหน

เพื่อที่จะได้หาทางช่วยเหลือต่อไปนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปเจอจริงนะคะคุณผู้ชม
นายจำลองโพธิวงศ์อายุห้าสิบสองปีค่ะ
เคยถูกคนติดยาทำร้ายร่างกายแล้วคุณหมอก็ผ่าตัดให้
ก็เลยทำให้เนี่ยค่ะศีรษะเหมือนกับเหลืออยู่แค่ครึ่งเดียว

อาศัยอยู่ในโรงเลื่อยไม้เก่าอยู่คนเดียวด้วยนะคะ
รอคอยความช่วยเหลือก็คือคนอื่นจะช่วยเอาข้าวมาให้
ช่วยเอาน้ำมาให้อยู่ไปแบบประทังชีวิตไปวันนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปเจอคุณลุงจำลองนะคะ
คุณลุงจำลองก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าอยากเจอลูกชายมาก
น้องชายเคยจะพาไปหาลูกแต่ก็ไปส่งไม่ถึงที่
ตอนนี้เนี่ยคงไม่มีโอกาสไปหาลูกแล้ว
แต่ก็ขอให้ลูกมีความสุขแล้วก็คิดถึงลูกเสมอค่ะ
อยากให้ลูกผมมีความสุขครับขออย่าให้ลูกผมเป็นอะไรเลยครับ
เพราะลูกชายผมไปไต้หวันครับไปทำงานอยู่ไต้หวันครับ

แต่ผมไม่มีปัญญาไปแล้วครับตอนนี้ครับเดินก็เดินไม่ได้ครับ
มือซ้ายมันใช้อะไรไม่ได้ครับผมกินยาผิดไปครับ
มือซ้ายจับอะไรก็จับไม่ได้เลยครับเนี่ย
ก็บอกว่าหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวทั้งจากโทรทัศน์
จากโลกโซเทียลก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้น

ไม่สามารถพาคุณลุงไปที่สถานสงเคราะห์ได้
เพราะว่าคุณลุงนั้นเป็นไวรัสตับอักเสบบี
เป็นโรคที่สามารถติดต่อได้ทางน้ำลาย
และเคยติดต่อประสานไปที่ญาติของคุณลุงให้มาดูแลนะคะ

ทุกวันนี้ก็ช่วยได้แค่หาข้าวหาน้ำ

แล้วก็ช่วยได้แค่การประชาสัมพันธ์
ขอรับบริจาคอาหารให้กับคุณลุงเท่านั้นค่ะ
มีหน่วยงานทางเขตแล้วก็สงเคราะห์ก็เข้ามาช่วย
เขามาช่วยเสร็จแล้วก็เขาได้ประสานทางโรงพยาบาลมาตรวจโรค
แต่นี่ปัญหาที่ว่าเขาติดโรค
หกโรคที่ร้ายแรงที่ไม่สามารถเข้าอยู่ บ้านพักได้ครับ
ก็เลยเขาต้องไปไม่ได้
ก็เลยสรุปแล้วก็คือเราต้องช่วยเขาด้านนี้
ด้านคือ อาหารการกิน

สำหรับผู้ใจบุญที่อยากช่วยเหลือคุณลุงนะคะ
สามารถบริจาคข้าวสารอาหารแห้งและของกินให้กับคุณลุงได้
ให้ที่อยู่คุณผู้ชมนะคะ หนึ่งสี่หก ซอยจรัญ แปดสิบหกทับหนึ่ง แขวงบางอ้อ เขตบางพลัดกรุงเทพค่ะ หรือว่าจะบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยก็ได้นะคะ

ชื่อบัญชีสุรชัยงามพิทยา

หรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้